พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะสุรินทร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างมีพื้นที่ติดกับทางของกัมพูชาเนาะ
เขาก็จะมีเหมือนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันไปมานี่แหละ
ปรากฏว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะคะ ที่สุรินทร์เขามีการร่วมทำพิธีกรรมโบราณชาวเขมรชื่อว่า
โจรมะมวดเป็นการขับไล่โควิดสิบเก้าแล้วก็สร้างความสบายอกสบายใจให้กับคนในพื้นที่
ลองไปดูบางช่วงบางตอนของพิธีกรรมนี้หน่อยค่ะ
หมู่ที่เก้าบ้านภูโพในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนค่ะ คนเฒ่าคนแก่เด็กคนหนุ่มสาวเนี่ย
มาร่วมพิธีกรรมชาวเขมรที่หมู่บ้านนี้กันเต็มไปหมดเลยนะคะ
พิธีกรรมนี้มีชื่อเรียกว่าประโจรมะมวดหรือว่ารำผีฟ้าหรือแม่มด
เป็นพิธีกรรมความเชื่อชุมชนที่เขาเชื่อว่าการเล่นมะมวดเนี่ยเป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยของคนด้วยเสียงเพลง
จะมีแม่หมอหรือแม่มดเข้าทรงอัญเชิญเทพพัทธิดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสี่ยงทายดูอาการเจ็บป่วย
ชาวบ้านเขาต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้บูชาวางไว้บนโต๊ะก่อนนี่ค่ะตั้งเป็นแถวยาวเรียงเอาไว้เลยนะคะ
ร่างทรงแต่ละคนก็จะมีเครื่องเส้นไหว้ที่จัดเรียงเอาไว้ถาดใครถาดมัน
เครื่องเส้นไหว้หลักก็จะเป็นผลไม้ขนมข้าวตอกค่ะ
ก่อนเริ่มพิธีนักดนตรีเขาจะมีการโหมโรงด้วยเพลงดนตรีจังหวะทำนองดนตรีพื้นบ้านสุรินทร์ก่อน
ก็จะร้องรำกันเป็นจังหวะสลับกับการรำของแม่หมอแต่ละคน
แม่หมอทุกคนจะมีขันคนละหนึ่งใบนะคะข้างในจะมีข้าวสารเกือบเต็มขัน
แล้วก็จะจุดทูปปักตรงขอบขัน
พอดนตรีเริ่มบันเลงเนี่ยแม่หมอก็จะเริ่มไหว้ครูละ
แล้วก็อันเชิญร่างทรงด้วยการหมุนเวียนขันที่มีเทียนจุดอยู่เนี่ย
วนรอบจากช้าไปจนถึงเร็วกี่รอบก็ขึ้นอยู่กับร่างทรงจะมาประทับนะคะ
สังเกตได้ตอนที่แม่หมอกระแทกขันกับพื้นจนเทียนดับและข้าวสารกระเด็นออกจากขัน
อันนั้นแปลว่าร่างมาแล้วร่างทรงประทับแล้ว
เพียบซ่อนจันทร์วัยเจ็ดสิบปีคือแม่หมอในพิธีกรรมเมื่อคืนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเนี่ยก็จากที่มีโรคระบาดทุกวันนี้
การเล่นมะม้วยก็เป็นการขจัดปัดเป่าโรคร้ายเป็นความเชื่อของชุมชนนั่นแหละ

พิธีกรรมประโจนมะมวดเนี่ยเป็นภาษาพื้นบ้านสุรินเป็นคำเฉพาะ
มะมวดก็คือแม่มดนี่แหละก็หมายถึงการเข้าทรง
หรือว่าที่เขารู้จักกันในเรื่องของการรำผีฟ้า
แล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรมการเล่นประโจนมะมวดด้วยนะคะ
เป็นการเล่นเฉพาะการตามความเชื่อของแต่ละชุมชน
แก่บนตามที่บนบานเอาไว้บ้างหรือไม่ก็รักษาผู้ป่วยบ้าง
ก็จะเป็นการเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษมาให้ความช่วยเหลือ
หรือขอคำแนะนำผ่านล่ามหรือคนทรงหาสาเหตุการเจ็บป่วย
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายสุรินที่สืบสารกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
แล้วก็มีบทบาทในการดำรงชีวิตของชุมชนด้วยนะคะ
ก็เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อนะที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาระหว่างคนกับคนหรือคนกับธรรมชาติ
อย่างที่บอกนะคะเพื่อความสบายใจเราไม่เราไม่ตัดสินกันเนาะ
เชื่อไม่เชื่อเนี่ยไม่เป็นไรแต่ที่แน่รวมตัวกันห้าสิบกว่าคนขนาดนี้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ
แม่หมอเองก็ต้องสวมนะเอาพูดจริงเพราะว่าคือเอาร่างทรงมาเสร็จออกอะแต่ว่าโควิดเข้าอะไม่ออกนะติดเลย